ปัญหาที่เราเจอกันอยู่เป็นประจำนะคะ
ปัญหารถเมย์ไม่จอดป้ายนั่นเอง
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงเคยมีประสบการณ์

พอเราจะพยายามไปถามคนที่เกิดเหตุการณ์นี้

ก็มีการถูกบันทึกภาพเอาไว้ด้วย

นี่แหละค่ะชุลมุนวุ่นวายพอสมควร

เป็นคลิปที่เผยแพร่โดยสมาชิกเว็บไซต์พันทิปนะคะ

ประกอบเรื่องราวในกระทู้ร้องเรียนค่ะ
ว่าขณะยืนรอรถเมย์สายปอ
จากธนาคารแห่งประเทศไทยถนนสามเสน

กลับพบว่ารถเมย์วิ่งเลนขวา
แล้วก็ไม่จอดรับผู้โดยสารที่ป้าย
ตัวเองเนี่ยเลยจำเป็นจะต้องนั่งรถเมย์สายอื่น
ไปลงที่ท่ารถบริเวณวัดโพค่ะ
แล้วก็เลยไปสอบถามคนขับปอห้าสองสี่ว่า
ทำไมตอนนั้นถึงไม่จอดที่ป้าย

ก็รถวิ่งมาไวเข้าเลนไม่ทัน
แล้วก็ไม่อยากจะรับผู้โดยสารตัดหน้ารถเมล์คันข้างหลัง
ขณะนั้นนะคะเจ้าของกระทู้เนี่ยพยายามที่จะถ่ายรูปทะเบียนรถ

แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี่แหละค่ะ
กลับถูกคนขับรถเมย์พูดจาต่อว่าหยาบคาย

จะฟาดทำให้ล้มลงแล้วก็มีแผลถลอกนี่
ขณะที่เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราต้องสืบเสาะหาข้อเท็จจริงค่ะติดต่อไปยังเจ้าของกระทู้นะคะก็เปิดเผยว่าเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้น
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนพระราชวังค่ะ
แล้วก็ได้ไปตรวจร่างกายตามที่ตำรวจแนะนำ
จากนั้นก็ไม่มีความคืบหน้าอีกเลยนะคะ
ที่มาตั้งกระทู้ไม่ได้ต้องการให้คนขับรถเมรายนี้ตกงาน
แต่ต้องการให้สังคมรู้ว่ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอยู่จริงนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานกองตรวจการกรมการขนส่งทางบก
ก็เผยผลการสอบสวนกรณีดังกล่าว
แล้วก็ลงโทษแจ้งข้อหาแก่นายบัวลาทองภู
ผู้ขับขี่รถสายปอห้าสองสี่หมายเลขทะเบียน หนึ่งสาม เจ็ดหกแปดหนึ่ง
เป็นที่เรียบร้อยเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ

ข้อหาก็คือไม่ปฏิบัติว่าด้วยความปลอดภัย
แล้วก็แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
ปรับข้อหาละ สองพัน บาท
ส่วนขสมกเองก็ลงโทษคนขับเหมือนกันค่ะ
ปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทพร้อมงดปฏิบัติหน้าที่ เจ็ด วัน

ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็ระเบียบขององค์กรอย่างเคร่งครัด
ถ้าพบว่ากระทำผิดอีกจะพิจารณาโทษสถานหนักต่อไปนะคะ โอ้โห

คือผู้โดยสารรอรถปอ
แต่รถปอคันนี้วิ่งเลนขวาไม่ยอมจอด
แต่ผู้โดยสารขึ้นรถเมย์อีกคันแต่ตามไปเจออะ
ขึ้นรถเมย์อีกคันแต่ตามไปเจอรถปอที่ไม่จอดอะ

สงสัยไงเราอยากที่จะหาข้อเท็จจริงทำไมไม่รับ
ไม่รู้ว่านั่งตามไป โดยความตั้งใจ อืม
หรือจะไปลงตรงนั้นอยู่แล้วแล้วก็ไปเจอรถคันที่ไม่จอด

และที่น่าตกใจคือตอนนี้อากาศร้อน
อากาศร้อนอย่าอารมณ์ร้อน

ก็จะไม่มีเสียงตื๊ดตื๊ดแบบนี้
แต่ต้องยอมรับว่าคือเป็นคนที่เคยรอรถเมย์เหมือนกัน
แล้วบางทีเนี่ยรอ รออยู่นานมากเคยค่ะ แล้วแบบ อ้าวสายที่เราบางทีเรารออยู่แบบมันนานๆทีมาใช่ไหมคะ ค่ะน้องก็เคยเจอไหม อืม
แต่ เอาผ่านไปเลย ชิว เอาทั้งอากาศแล้วก็อ้าวแบบ แป้วเอาทำไมทำอย่างนี้กับเรา ค่ะ อ้าว นี่คือ อากาศหรืออะไรคะ อ้าว
รอก็นานแล้ว พอมาโอ้โหดีใจมาแล้วอ้าวไปซะแล้ว ใช่
คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้เหมือนกัน
แป้วค่ะแบบ เรียกก็ไม่โบกไม่ไม่ไม่จอดไม่จอดเราไม่จอดรับเรา ค่ะ
แต่จริงที่เขาบอกว่าไม่อยากรับผู้โดยสารตัดหน้ารถเมย์คันข้างหลัง
ปกติเนี่ยรถเมย์เขามีหมายเลขนะปอเบอร์นี้เบอร์นี้ซึ่งแต่ละคันเขาไปส่งคนละที่ไม่ใช่เหรอ
มันจะตัด อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มาซ้อนกันสองคันหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าเขาต้องนั่งรถเมย์สายอื่นเพื่อไปลงในจุดที่เขาจะต้องไปแทนที่จะได้นั่งคันที่เขาลงประจำ
ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าตั้งใจนั่งตามไปต่อว่าหรือว่า คือแบบมันบังเอิญไปเจอแล้วก็อ้าวเจอพอดีก็ต่อว่าต่อขานกันสักหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจ ใช่